ประเพณีเกี่ยวกับการตายของสังคมไทยพิธีแรกคือการอาบน้ำศพ
ชำระล้างร่างกายให้สะอาดเป็นครั้งสุดท้าย โดยใช้น้ำอุ่นอาบก่อนแล้วจึงตามด้วยน้ำเย็น
ฟอกด้วยส้มมะกรูดใช้ผ้าขาวซับให้แห้งแล้วทาผิวด้วยน้ำขมิ้นชันและผิวมะกรูดตำละเอียด
การแต่งกายให้ผู้ตายตามคติโบราณจะให้นุ่งห่มสองชั้น
ชั้นแรกใส่เสื้อกลัดกระดุมและนุ่งผ้าเอาชายพกไว้ด้านหลัง
ชั้นที่สองจึงแต่งทับตามปกติ ปัจจุบันนิยมแต่งกายด้วยชุดที่ผู้ตายชอบที่สุด
เมื่อแต่งกายแล้วจึงหวีผมให้เรียบร้อยแล้วหักหวีทิ้งไว้ในโลง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน